จับเลยครับพี่จับเลยคุ้มข้างครับ ใส่กุญแจมือเลยดีกว่าพี่

อุ้ยตำรวจไปถึงแล้วยังไม่มีท่าทีสงบเลยนะ
ใช่ไม่สลดด้วยที่สำคัญ
โอ้โหจะหาเรื่องกับอีกคนนึงด้วยเนี่ยนะคะ
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจสภบางแม่นางนำกำลังไปควบคุมตัวในพงศักดิ์ดิษยเดชอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เป็นอดีตนักแสดงนำภาพยนตร์เรื่องนชนักโทษชายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตายในบ้านค่ะ
แล้วคือสภาพนี้คือสภาพที่เขายังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่นะคะคุณผู้ชม
ส่งเสียงโวยวายด่าตำรวจตามร่างกายเขาเองก็มีคราบเลือด
ตามลำตัวก็มีบาดแผลหลายแห่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจร่างกายแล้วนะคะก่อนนำไปสอบสวนที่โรงพัก
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองหลังอยู่ในรั้วเดียวกันค่ะ
เนื้อที่ก็กว่าสองร้อยตารางวาที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตำรวจพร้อมแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบศพนายภาสกรวิชาเพียรอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นจิตรกรวาดภาพนอนเสียชีวิตอยู่ในสวนระหว่างบ้านทั้งสองหลังเนี่ยค่ะ
แล้วคือบาดแผลก็คือถูกตีเข้าที่หลังกกหูขวากะโหลกศีรษะนี่ยุบเลยนะ
ซี่โครงซ้ายยุบซี่โครงด้านหลังขวาก็ยุบอะค่ะ
จากการสอบสวนนายพงศักดิ์ผู้ต้องหาให้การว่า
เจ้าของบ้านเป็นดีไซเนอร์แล้วก็เจ้าของร้านตัดชุดแต่งงานชื่อดัง
ให้เขามาอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อช่วยดูแลบ้านได้ประมาณสามปีตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้ว
ส่วนนายพาสกรผู้เสียชีวิตทางเจ้าของบ้านก็ให้มาอยู่อีกหลังนึง
แล้วก็มาทำอาชีพวาดรูปได้ประมาณสองปี
คือเขาเนี่ยแยกกันอยู่คนละหลังกับทางด้านของคุณภาสกร
แต่คือบ้านมันเหมือนกับว่ามันเป็นพื้นที่เดียวกัน
เป็นรั้วรอบขอบชิดเดียวกัน อ่า
เอาเหล้าขาวมาสามขวดมานั่งดื่มกัน
เขาเลยเกิดความรำคาญเดินหนีออกมา
แต่ผู้ตายยังเดินตามมาหาเรื่องอีก
อันนี้คือจากปากคำของทางผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาบอกด้วยอารมณ์ชั่ววูบเขาก็เลยคว้าขาตั้งกระถางต้นไม้สูงประมาณหนึ่งเมตร

จากนั้นเดินกลับไปที่บ้านหลังที่ตัวเองพัก
ไปสิบห้านาทีเห็นว่ายังไม่ลุกขึ้นมา
เดินกลับไปดูอีกทีอ้าวเสียชีวิตแล้วค่ะ
ก็ยอมรับว่าตัวเองตกใจทำอะไรไม่ถูก
วิ่งไปขอความช่วยเหลือรอปภหมู่บ้านให้มาช่วยดู
ไม่คิดเลยว่านายภาสกรจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ

แล้วตามมาอีก เพื่อให้สาสมก็คือเอากระถางมาฟาดเขา อ่ากระถาง

แล้วผมก็กลับมากินเหล้าต่อในบ้าน อ่า
แค่นี้แหละแค่นี้แหละพอโดนมาเลย อะเนี่ยเขาให้ปากคำว่า
ปรากฏไปพบนี้ค่ะมีการโพสต์ภาพผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่ที่พื้น
ขณะที่ยังไม่ตายแล้วมีเท้าเหยียบอยู่ที่หน้าอก
พร้อมข้อความว่ายิ่งกว่าหมาอีกซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นการให้ปากคำของเขาอาจจะไม่ตรงไม่สอดคล้องกันนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดทีมข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจเอก
รณพัฒน์ทัพทิมธงชัยผู้กำกับการสภบางแม่นางนะคะ
ทางท่านของผู้กำกับก็บอกว่าวันนี้จะนำตัวในพงศักดิ์ไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุด้วยนะคะคงมีความคืบหน้าตามมาทางคดีนะคะ อืมค่ะ
และในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะคะ อาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรค่ะ